ย้อนไปดูเรื่องของทนายตั้มหน่อย

มาที่นครสวรรค์เนี่ยมาถึงตอนเกือบเกือบหกโมงเย็น
พนักงานสอบสวนในคดีอดีตภูมิกับโจ้บอกว่า
ขอให้มาให้ข้อมูลแล้วก็เอาคลิปหลักฐานอะไรต่างมาให้หน่อยนะครับ
ล่าสุดใช้เวลาสักชั่วโมงกว่า
ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม

หลังจากที่ให้ปากคำกับตำรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ทนายตั้มได้ออกมาเปิดแชทลับที่ได้พูดคุยกับ
ตำรวจชั้นผู้น้อยเจ้าของคลิปที่ส่งมาให้
ที่มีการเผยแพร่ผ่านสังคมออนไลน์
แล้ววันนี้เอามาเป็นหลักฐานให้กับตำรวจนะแต่ไม่ให้บันทึกภาพ
เป็นข้อความที่ทนายตั้มเขาแชร์ไว้เอง
แต่แชทที่ทนายตั้มให้กับสื่อมวลชนดูเนี่ย
ส่งข้อความมายังเพจสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ตอนสิบห้านาฬิกาสองนาที แล้วแนะนำตัวเป็นตำรวจนครสวรรค์
อยากขอความช่วยเหลือกรณีภูมิกับรีดเงินคดียา
จากนั้นได้ส่งคลิปวีดีโอมาให้ทั้งหมดสองคลิป
ความยาวรวมกันเนี่ยเก้านาทีห้าสิบวินาที
บอกว่าขอให้ส่งไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จากนั้นทนายตั้มได้ให้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวไป
แล้วมีหลักฐานการพูดคุยกันถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาที
แล้วก็ไม่มีการตอบโต้ในแชทนั้นอีกนะฮะ
เพราะได้ย้ายไปสนทนาในช่องทางอื่นแทน
ทนายตั้มพูดถึงการสอบปากคำในวันนี้ด้วยนะครับ
บอกว่าตำรวจเนี่ย ได้เรียกมาสอบถามนะ
มาสอบข้อมูลในประเด็นหลักก็คือเรื่องของคลิปที่ได้เผยแพร่ออกไป
โดยมีการสอบถามเรื่องที่มาของคลิป
แต่เป็นการซักถามปกติไม่ได้เค้นเอาคำตอบ
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าไม่ได้เปิดเผยชื่อคนให้คลิป
แชทลับที่ให้ผู้สื่อข่าวดูกับตำรวจ

นอกจากนี้ตำรวจเนี่ยให้ยืนยันว่าคนในคลิปเนี่ยเป็นใครบ้าง
ที่เห็นในคลิปนะที่เขาเปิดเผยเนี่ยเหมือนที่ท่านเห็นเนี่ย
ตำรวจให้ทนายตั้มยืนยันว่าคนนี้ใช่อดีตภูมิกับโจ้ไหม
คนนี้ใช่คนนี้คันนี้ไหมเนี่ย
โดยรองภูมิครับการกองปราบรามเนี่ยมาสอบปากคำด้วยตัวเอง
จากนั้นก็ได้ขอบคุณทนายตั้มที่ให้ความร่วมมือ
โดยเฉพาะประเด็นที่นำคลิปหลักฐานมาให้เนี่ย

นายตั้มบอกว่าส่วนตัวรู้สึกพอใจนะครับ
ที่ได้มาให้การที่เป็นประโยชน์กับรูปคดี
พร้อมกับบอกว่าหลังจากนี้คงจะต้องไปเป็นพยานในทุกสำนวนคดี
และพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจ
หากมีการเรียกมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ส่วนประเด็นที่อายการจะมาดูสำนวนคดีนี้ด้วย
ทนายสิทธามองว่าจะทำให้คดีเนี่ยมีความรัดกลุ่มมากขึ้น
เขาก็ถามระบุมานะครับว่าคือใครผมได้คลิปมาได้ยังไงนะครับ
ผมก็ได้บอกกับทางพนักงานสอบสวนไป
อย่างที่แจ้งกับพี่สื่อไปนะครับว่า
ผมได้มาจากทางแชทเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็เขาก็บอกเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ที่นี่นะครับ
แต่ว่าคือใครอะไรยังไงเนี่ยผมผมก็บอกกับทางคณะพนักงานสอบสวนแล้ว
ผมขอสงวนเอาไว้นะครับด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัย
อย่างวันนี้ที่สอบผมเนี่ยก็ท่านรองผู้การกองปราบมาเอง
ท่านรองผู้ประชาการมานะครับแล้วก็ท่านอายการด้วย
อายการจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เพื่อที่จะได้ให้คดีนี้พิจารณาร่วมกันตั้งแต่ตอนนี้
เวลาไปถึงชั้นอายการท่านอายการจะไม่ต้องดูสำนวนอะไรมาก
เพราะว่าได้มีการดูในเรื่องของประเด็นเอาให้มันครบแล้ว
ผมก็พอใจนะครับที่วันนี้ได้ได้มาให้การที่เป็นประโยชน์กับคดีนะครับ
ก็อย่างที่ท่านท่านรองผู้บัญชาการท่านก็บอกก็ขอบคุณนะครับ
ที่วันนี้ผมให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็เอาคลิปหลักฐานนะครับ
เอาเข้ามาประกอบในในชั้นสอบสวนเดี๋ยวตัวผมเองเนี่ยคงจะต้องเป็นพยานนะครับ
ในในทุกสำนวนคดีผมว่ามีความรัดกลุ่มมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าพนักงานอายการเนี่ยนะครับท่านก็เชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายทุกอย่างนะครับ
คุณผู้ชมคะมาดูต่อค่ะเชื่อว่าประเด็นนี้คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้เหมือนกัน
เพราะว่าหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้อดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวกเจ็ดคนเนี่ยอยู่ในเรือนจำอยู่กันยังไง
มันมีกระแสข่าวในโลกโซเชียลใช่ไหมคะว่าเอ๊ะนอนห้องแอร์หรือเปล่าดูแลดีเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือยังไง
คือจริงแล้วคดีนี้โอนสำนวนไปที่กองปราบแล้ว
ดังนั้นเมื่อคดีโอนไปกองปราบตัวผู้ต้องหาจะต้องอยู่ที่ไหนจะต้องย้ายไหมหรือยังไงอันนี้หลายคนก็สงสัย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามนายนโรงจุ้ยเซ้ยนะคะผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิษณุโลก
ก็ยืนยันว่าอดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวกรวมเจ็ดคนยังอยู่ที่เรือนจำกลางพิษณุโลก
ยังไม่ได้มีการประสานจากตำรวจว่าจะต้องเคลื่อนย้ายไปไหนยังไง
ถ้าจะต้องเคลื่อนย้ายจริงโอ้โหมันต้องวางแผนในการเคลื่อนย้ายนะคะ
คือตอนนี้อดีตภูมิกับโจ้กับพวกเขาอยู่ระหว่างการกักตัวตามมาตรการโควิด สิบเก้า
คือมันจะมีห้องสำหรับการกักตัวก่อนจะเข้าไปรวมกับผู้ต้องขังคนอื่นในเรือนจำ
ถ้าจะย้ายตำรวจต้องทำเรื่องขออนุมัติจากศาลอาญาหรือศาลจังหวัดนครสวรรค์ก่อนค่ะ
ถ้าได้รับการอนุมัติทางเรือนจำก็จะต้องทำหนังสือแจ้งมา ว่าจะต้องมีการเคลื่อนย้ายตัวผู้ต้องหา
ถามว่าตอนนี้อดีตภูมิกับโจ้เป็นยังไงบ้างอยู่ในเรือนจำเป็นยังไงบ้าง
อาการซึมเศร้านอนไม่หลับของอดีตภูมิกับโจ้ เริ่มผ่อนคลายค่ะ
เพราะว่าได้รับยาจากแพทย์จิตเวท ที่ไปประเมินอาการเมื่อวานนี้นะคะ
ก็เริ่มกินอาหารได้ตามปกติ อาหารไม่ถูกปากมันก็แน่นอนนะคะ
ก็เหมือนผู้ต้องขังรายอื่นนะคะก็อาจจะอาหารไม่ถูกปาก
แต่เรื่องของอาหารเนี่ยนะคะ สามารถ ซื้อรับประทานจากร้านค้าสวัสดิการของเรือนจำได้
หมายความว่าถ้ามีคนไปเยี่ยมก็สั่งอาหารจากร้านค้าสวัสดิการ
แล้วก็ส่งไปให้ผู้ต้องหาหรือว่านักโทษในเรือนจำอย่างนี้มันได้นะคะ
ว่าจะฝากเงินเป็นลักษณะคูปองอะไรไว้ให้แล้วผู้ต้องหาก็ไปสั่งซื้อเอาเองได้ค่ะ
ใช่อย่างนี้ฉันทำหน้าที่ทนายความอย่างนี้เคยไปเคยไปในเรือนจำเคยสั่งอาหารสั่งอะไรให้นักโทษมันสั่งได้
แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหนักโทษไปเดินซื้อเองอะไรไม่ได้ไม่ได้ครับ
ทีมข่าวไปสำรวจบรรยากาศหน้าห้องที่เกิดเหตุค่ะ
บ้านกาแฟค่ะ ในห้องปฏิบัติการชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองนครสวรรค์
ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าก็ยังเนี่ยค่ะมีแนวกั้นอยู่แบบนี้ห้ามเข้าออกนะคะ
ด้านหน้าเป็นห้องปฏิบัติงานสายตรวจงานป้องกันปราบรามสภ.เมืองนครสวรรค์
ก็ยังมีตำรวจสายตรวจเดินเข้าออกปฏิบัติงานตามปกติครับ
ทีมข่าวก็ถามถึงการทำงานของตำรวจชุดศูนย์ห้า หมายถึงคนอื่น
ที่อยู่ชุดเดียวกันกับอดีตภูมิกับโจ้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ยังทำงานอยู่ไหมยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ไหม ครับ
เขาก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นะคะแต่ว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาชุดศูนย์ห้าเนี้ย
ก็ไม่เห็นที่โรงพัก ไม่เห็นแต่เมื่อกี้นี้ก็มีผู้บังคับบัญชาให้ข้อมูลแล้ว
ว่าตรวจสอบแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันได้ตามปกติ
แต่ช่วงสองสามวันนี้ไม่ได้ไปที่โรงพัก ส่วนป้ายชื่อ
ก็ดูแล้วเห็นไปแล้วป้ายชื่อที่ไม่มีภาพของอดีตภูมิกับโจ้
นี่นะคะครับแต่ทีนี้ที่จอดรถของอดีตภูมิกับโจ้
ยาเสพติดของสพเมืองนครสวรรค์ที่เหลืออยู่ เขาก็ยังทำงานอยู่นะ
ยังทำงานค่ะ เดี๋ยวประชาชนจะเป็นห่วงว่าเอาแล้วใครจะจับยาเสพติดเนี่ยช่วงเวลานี้
ผู้ชมครับ เราได้คุยกับ คนที่เขาเป็นนักเที่ยวยามค่ำคืนคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะสมมุติว่าเขาชื่ออาร์มก็แล้วกันนะเป็นชายหนุ่มนะฮะชื่ออาร์มนะครับ เขาบอกกับเราอย่างนี้นะฮะ

บอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตั้งแต่อดีตภูมิกับโจ้มารับตำแหน่งที่สพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
โอ้โหในพื้นที่นะมีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยทุกคืนเลย
ที่สำคัญเนี่ยอันนี้ในมุมของอาร์มนะ
มองว่ามันดูจงใจหรือเปล่าลักษณะเหมือนกับไปตั้งด่าน
เพื่อจะตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ของลูกค้าที่มาดื่มกินในร้านอาหาร
หรือแม้แต่พนักงานของร้านเอง
เพราะตำรวจเนี่ยจะตั้งด่านแบบดักฝั่งซ้ายฝั่งขวาของร้านเลยอะ
เอาเป็นว่าคุณออกจากร้านเนี่ยยังไงก็โดน นะ
รวมทั้งไปตั้งด่านอยู่ที่หน้าสพเมืองนครสวรรค์เป็นประจำทุกคืนด้วย
มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าตอนที่อดีตภูมิกับโจ้ยังอยู่
อามเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของตำรวจก็คือจะขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านอาหารก่อน
หากเจอจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ที่ขับผ่านจะเข้าไปโบกให้จอด
แล้วก็จะเชิญให้คนขับรถเนี่ยไปที่ด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ซึ่งมันจะตั้งอยู่คนละเส้นทางนะฮะ
คนละเส้นทางกันเพื่อให้เป่าวัดระดับแอลกอฮอล์
หลังจากเป่าแล้วเนี่ยแน่นอนว่า ถ้าคุณเมาแล้วขับ ปริมาณแอลกอฮอล์เกินเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกเอาไว้เนี่ย

แต่ที่นี่เนี่ยอันนี้อาร์มเขาอ้างนะเขาบอกว่าด่านที่นี่เนี่ยเขาใช้โซโลแกนคือจ่ายจบคาด่าน
ถ้าเป็นพวกจักรยานยนต์ ปริมาณแอลกอฮอลเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ตรงนี้จะต้องจ่ายสี่พันบาท แล้วปล่อยตัวกลับบ้านไป
แต่ถ้าขับรถยนต์เอา แปดพัน บาท แล้วปล่อยตัวกลับบ้านไป
ไม่ถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับไม่ต้องไปสภ.เมืองไม่ต้องไปโรงพัก
อันนี้อาร์มอ้างกับเรานะครับ อาร์มบอกว่าหลังจากเกิดคลิปอดีตภูมิกับโจ้
คลิปถุงคลุมหัวหลุดออกมาเนี่ยปรากฏว่าทุกวันนี้ไม่มีการตั้งด่านเลยในตัวเมืองนครสวรรค์
นี่ฮะ แต่ความจริงถ้าคุณเมาแล้วขับยังไงคุณก็ต้องถูกจับนะ ถ้าคุณไม่เมาไม่ขับคุณจะไม่ถูกปรับอย่างนี้ใช่ไหม
ขณะเดียวกันเนี่ยอาร์มบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยเคยเดินทางไปเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับเป็นร้านเหล้านะ
และที่นี่คือร้านประจำของอดีตภูมิกับโจ้ชอบพาลูกน้องมาเป็นพวกลูกน้องแล้วก็เพื่อนๆตำรวจเนี่ยบางทีมากันก็สิบกว่าคน
มาถึงเนี่ยทุกครั้งที่มาเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมวางตัวโอ้อวดลักษณะกลางใช้อภิสิทธิ์ความเป็นตำรวจเป็นผู้กำกับสภ.เมืองเนี่ยมาเลือกที่นั่งอย่างโต๊ะอื่นถ้ามีคนจองแล้วนั่งแล้วถ้าเขาจะนั่งก็ต้องได้นั่งอะไรประมาณอย่างนี้ อื
หมายถึง เขาขี่วนบริเวณที่มีร้านเหล้ารอบๆแล้วพอเจอมอเตอร์ไซค์ก็เรียกไปที่ด่าน

แล้วเจอแบบรีดเงินตบทรัพย์อะไรอย่างนี้ไหม?
ยังไม่เคยเห็นครับ ในด่านก็เคยได้ยินมาบ้างว่าจ่ายตรงที่ด่านเลย บางทีก็ไปโรงพักแล้วแต่ครับ
ไอ้เรื่องร้านเหล้าเนี่ยนะคุณผู้ชมลองฟังข้อมูลตรงนี้ดูหน่อยแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งข้อความมาคุยกันนะคะ คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับเด็กเสิร์ฟร้านเหล้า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

สัปดาห์ละสี่วัน สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันไปร้านเหล้าสี่วันเกินครึ่งเข้าไปอีก เหรอฮะ
ไปกินเหล้าสัปดาห์ละสามสี่วันนะคะ แล้วทุกๆครั้งเนี่ยนะ
ก่อนที่อดีตภูมิกับโจ้กับชุดศูนย์ห้าจะมานั่งดื่มจะโทรไปจอง
โทรศัพท์ไปจองโต๊ะล่วงหน้าบ้างก็ให้ลูกน้องเดินทางไปจอง
ไปรอไว้ก่อน มาครั้งหนึ่งสิบกว่าคน มากินเหล้ากันทีสิบกว่าคน
ทุกครั้งที่อดีตภูมิกับโจ้และทีมศูนย์ห้าพูดคุยกับเด็กเสิร์ฟที่ร้าน
ก็พูดเพราะอยู่นะก็พูดครับตลอด แต่พอเมาได้ที่
ก็โอ้โหพูดจ้าเสียงดังเอะอะโวยวายบ้าง
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาหรือว่าทะเลาะกับใคร
สิบกว่าคนได้ค่ะ เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมีอภิษฎอะไรบ้าง
เช่นจองโต๊ะอะไรยังไงเวลาเขาจะเข้ามา หนูไม่แน่ใจว่าเขามีอภิษฎอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กคนคนในร้านก็เยอะ แล้วก็เขาอาจจะแบบมีลูกน้องเขามาจองอะไรแค่นี้ค่ะ
แต่เสิร์ฟอาหารได้ตามคิวปกติค่ะเด็กก็ดูแลปกติค่ะ
พูดคุยปกติแบบคนเมาปกติเลยค่ะ

ไม่ดังเท่าไหร่นะคะปกติแบบคนกินเหล้าเลยค่ะทั่วไป
อันนี้ที่นักเที่ยวเขาเล่าให้เราฟังนะ

จริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยก็ต้องฟังอีกฝั่งเขาด้วยแหละนะครับ
ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของการย้ายเรือนจำหน่อยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผู้บังคับการกองปราบรามเปิดเผยว่า
หลังจากสอบปากคำพยานไปสิบปากเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เคยสอบไปแล้ว
แล้วก็มีการสอบใหม่ร่วมกับอายการ เบื้องต้นพยานทั้งหมด
และผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
โอนย้ายทั้งสำนวนคดีและผู้ต้องหา
ไปที่ส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครนะครับ
กรณีคลิปเหตุการณ์ที่ปรากฏในสำนวนคดีเนี่ยตำรวจได้รับมาหลายช่องทาง
คลิปที่ได้รับจากทนายสิทธาเป็นเพียงช่องทางหนึ่งเท่านั้น
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการนำคลิปของทนายสิทธาและคลิปอื่นไปเปรียบเทียบกัน

ซึ่งทางพันธมตเอกอเนกเนี่ยท่านบอกว่า
หากรู้ตัวผู้ที่ส่งคลิปให้กับทนายสิทธาก็จะเป็นเรื่องดีนะ
หากไม่รู้ตัวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพฤติกรรมในคลิปเนี่ย
ยืนยันว่ายังไงก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ประเด็นเรื่องคลิปนะครับเป็นเรื่องคลิปเนี่ย
มันมีจากมาจากหลายช่องทางนะเอาเป็นว่างี้แล้วกัน
มีจากหลายช่องทางคือคำว่า มาจากทนายสิทธาก็คือส่วนหนึ่ง
ซึ่งเราก็ต้องเอามาดูว่าตกลงมันเป็นคลิปเดียวกับที่เราได้มา
จากเจ้าพนักงานหรือไม่นะครับ ก็แค่นั้นเองครับ
จำเป็นต้องหาตัวคนที่นำสลิปมาให้สิทธาไหมคะ
ไม่มีข้อมูลมันก็ไม่เสียหายอะไรเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าแท้จริงและใช่หรือไม่นะครับ

นายมาวินผู้เสียชีวิตจากคดีนี้ค่ะ
คือได้คุยกันทางโทรศัพท์นะคะ
และคุณแม่ก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเรานำมาเผยแพร่ได้ เอาเลยฮะ
คุณแม่ของนายมาวินผู้เสียชีวิตเปิดใจเลย

ทางครอบครัวยังไม่ได้เชิญดวงวิญญาณของลูกชายเลย
รับว่าอยากจะเดินทางมาเชิญดวงวิญญาณ

ลูกชายแม่เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
สบายใจขึ้นมากที่สาเหตุออกมาแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าสาเหตุเกิดจากยาเสพติดมันไม่จริง
เพราะว่าจริงแล้วการเอาถุงพลาสติกมาคลุมศีรษะลูกชายแม่
นี่แหละมันคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ลูกชายแม่เสียชีวิต
แม่เสียใจที่ตำรวจทำแบบนี้
พอจับผู้ต้องหาได้เนี่ยแม่โล่งเลยค่ะ
แต่แม่บอกว่าอยากให้สอบสวนเพิ่ม
เพื่อหาคนกระทำความผิดและคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีให้ครบ
อาจจะไม่ใช่แค่เจ็ดคนนี้
เมื่อวานแม่ก็ไปดูจุดต่างพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปตั้งแต่บ้านกาแฟ โรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพ

แล้วก็ไปฟังการแถลงข่าวที่มีอายการมาร่วมแถลง
แม่บอกว่า พอแม่กับพ่อได้เห็นจุดที่ลูกชายถูกทำร้ายเนี่ยนะ
โอ้โห ตอนกำลังจะเดินออกจากบ้านกาแฟ
แม่ก็เรียกลูกชายมาวินกลับบ้านกันนะ
อยากจะให้วิญญาณลูกกลับบ้านมาด้วย
แม่บอกว่ายิ่งได้เห็นคลิปแม่น้ำตาไหลนะคะ
น้ำตาไหลคิดถึงลูกมาก
ทุกวันนี้ก่อนนอนทุกคืนแม่ก็นอนดูรูปลูกชาย
แม่บอกว่าระหว่างที่กำลังร่วมประชุมก่อนแถลงข่าวเมื่อวานนะคะคุณผู้ชม

คุณพ่อคุณแม่มาฟังเป็นการแถลงร่วมกัน

แม่บอกว่าแม่ก็ภาวนาบอกว่ามาวินอย่าแกล้งกันเลย

แม่บอกว่าแม่ก็ตั้งข้อสังเกตเองนะว่า

เป็นวิญญาณของลูกชายแม่ตามมามาแกล้งหรือเปล่า
คือหลานก็สัมผัสถึงวิญญาณของลูกชายแม่ที่เสียชีวิตได้
หลานบอกว่าเหมือนกับมาวินเนี่ยพยายามจะบอกกับแม่ว่าขอโทษ

อยากโทรศัพท์หาอยากคุยกับลูก
เหมือนที่ลูกมีชีวิตอยู่คือก่อนนั้นคุยกันทุกวัน
แต่สภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
แต่แม่บอกว่าขออนุญาตจริงนะยังไม่พร้อมจะเจอกับนักข่าวจริง
ขออนุญาตให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะ
รับว่าตั้งแต่ลูกชายเสียชีวิตกลัวมาก
ไม่ไว้ใจตำรวจเลย
เพราะรับไม่ได้ที่ตำรวจมาทำกับลูกแม่แบบนี้
เรื่องของคดีความก็รอนะคะรอขึ้นศาล
รอให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอน

กลัวว่าจากโทษที่ข้อหาแต่ละข้อหา
ที่เจ็ดผู้ต้องหาโดนข้อหานักโทษหนัก
กลัวว่าจากโทษหนักมันจะเบาลง

ค่อยสบายใจขึ้นนะคะเขาก็เหมือนว่าเขาก็ช่วยทุกด้านนะเนาะแม่ก็แม่ก็ปลื้มอะแม่ก็ปลื้มใจว่าเออ
ยังมีคนช่วยเหลือเราเพราะโดย
เพราะว่าปกติเราเองก็ไม่รู้จะไปทำยังไงได้
ทุกวันนี้ก็จะนอนก็ดูรูปเขาอยู่ค่ะ นอนดูรูปลูกทุกวันเลย
แล้วเมื่อวาน ตอน

จะมาไว้บ้านนะคะรับในห้องดับจิตนะคะ

ตอนจะออกจากประตูอะค่ะ อืม รู้สึกไหมว่าเขายังอยู่ที่นั่นแม่ มีความรู้สึกนะแต่ว่า เมื่อคืนนี้ก็เหมือนประชุมอยู่อะไรอยู่ต่อ

เพราะเขาเป็นคนชอบขี้แกล้ง
ก็จะรู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือน

แม่ก็เหนื่อยจะแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคือมีความรู้สึกนั้นค่ะ
เพราะไฟไฟจะดับแป๊บนึงแล้วก็ติดแล้วก็มันดับพักนึงอะไรอย่างเงี้ย
ป้าเนี่ยลูกป้าเนี่ยเขาก็แค่พูดว่าว่าแม่ผมขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็จะความจริงที่สุดแล้วจริงอืม
นี่คือเสียงคุณแม่ของนายมาวินผู้เสียชีวิตนะคะ
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรา
และคุณแม่ก็อนุญาตให้นำมาเปิดเผยได้นะคะ
คือคุณแม่ก็อยากจะเปิดใจแต่ไม่พร้อมจะเจอหน้านักข่าวไงคะ

คุณแม่ติดใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะที่ลูกชายเสียชีวิตอะนะ
คุณแม่ส่งข้อความมาด้วยนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะเป็นข้อความทางไลน์
ส่งมาหานักข่าวของเราอะค่ะ ตอนเวลาทุ่มยี่สิบหกนาที ครับ
คุณแม่ก็อนุญาตให้เปิดเผยนะคะคือคุณแม่ส่งข้อความมาว่า
แม่ขอระบายความในใจที่เป็นอยู่ผ่านไลน์นะคะ
ถ้าแม่พูดเองแม่จะพูดไม่จบค่ะแต่แม่ฝากขอบคุณทุกสื่อให้แม่ด้วย
คุณชมพู่ก็คือนักข่าวของเรานะคะชื่อน้องชมพู่
ตอนนี้แม่ก็คิดถึงลูกอยู่มากเลยค่ะแม่พูดไม่ออกโดยคำพูด
ขอพูดผ่านไลน์นะคะ แล้วแม่ก็ส่งสติ๊กเกอร์มาให้
น้องชมพู่นักข่าวของเรานะคะนี่ค่ะคือแม่อยากระบายความในใจอะ
แต่แม่บอกขอส่งข้อความมาก็แล้วกันขอคุยทางโทรศัพท์ก็แล้วกัน
ไม่พร้อมจะเจอแม่ยังไม่พร้อมจะเจอหน้านักข่าวค่ะ
ก็เป็นการเปิดใจผ่านทั้งทางโทรศัพท์และตัวอักษร
กับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ก็เข้าใจคุณแม่แหละนะฮะตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องคดีความของลูกชายกันต่อไปนะครับ
ว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยจะเป็นอย่างไร ค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของชุดปราบปรามยาเสพติดศูนย์ห้ากันหน่อยนะ
หลายท่านอาจจะเออสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมต้องศูนย์ห้า
คือก็เป็นรหัสเรียกขานของชุดปฏิบัติการต่างๆของโรงพักของสภ.เมืองนครสวรรค์นะครับ
ไม่แน่ใจว่าโรงพักอื่นจะมีลักษณะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นศูนย์ห้าเนี่ยของสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
คือชุดตรวจจับยาเสพติดและคดีอุกชะกัน
ชุดนี้เนี่ยอย่างเช่นต้องไปล่อซื้อยาเสพติดจากพ่อค้าหรือว่าเอเย่นทั้งรายย่อยรายใหญ่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
คดีร้ายแรงต่างก็ต้องไปทำนะฮะ
ชุดปราบปรามยาเสพติดศูนย์ห้าของสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ย
มีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นายนะฮะ
ตามที่รับการแต่งตั้งจากทางภูมิกับนะฮะ
แบ่งเป็นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับที่เราไปตรวจสอบมานะครับ
หัวหน้าชุดหนึ่งคนรองหัวหน้าชุดหนึ่งคนมีตำรวจประจำชุดอีกเจ็ดนะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำชุดที่เป็นธุรการอีกสอง
ส่วนห้องทำงานก็คือบ้านกาแฟนะคือห้องหลังเกิดเหตุนั่นแหละฮะ
คดีของอดีตภูมิกับโจ้ที่ไปทำร้ายผู้ต้องหาก็คือนายมาวินนะครับ
เดิมเนี่ยเป็นบ้านไม้สภาพเก่าสองชั้น เมื่อก่อนเนี่ยเป็นร้านขายกาแฟประจำโรงพัก
สพเมืองนครสวรรค์นะครับแล้วร้านกาแฟเขาปิดลงทีนี้มันก็ถูกทิ้งร้างอยู่
จนกระทั่งช่วงนั้นเป็นยุคของพันตำรวจโทจิรศักดิ์มหึเมืองนะฮะ
ท่านมาเป็นรองภูมิกับฝ่ายปราบรามของสพเมืองนครสวรรค์ เมื่อประมาณปีสองห้าห้าหกนะฮะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยชุดปราบรามเนี่ยถ้าชุดปราบปรามเขาจะเป็นชุดศูนย์สอง
เขาจะมีรหัสเรียกของเขาเป็นพวกผู้ต้องหาคดีฉกชิงวิ่งราวเนี่ย
อันนี้ชุดศูนย์สองนะ ชุดยาเสพติดศูนย์ห้านะตอนนั้นเนี่ยจะอยู่บนชั้นสาม
แต่ว่าชุดปราบรามศูนย์สองตอนนั้นเขาก็จะ มาทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกัน
แล้วทางพันธบทโทจิลศักดิ์เนี่ยเป็นคนบุกเบิกใช้เงินส่วนตัว
ปรับปรุงบ้านกาแฟที่เป็นร้านกาแฟที่เก่าแล้วล้างแล้วเจ้าของเขาไม่ได้ทำต่อแล้วเนี่ย
ให้มาเป็นที่ทำงานของตำรวจฝ่ายปราบราม ยังเป็นชุดปราบปรามศูนย์ ค่ะ
อยู่ตอนนั้นที่ทำงานตรงนี้ ทางพันตำรวจโทจิรศักดิ์ท่านก็เป็นคนตั้งชื่อว่า
ให้เรียกว่าบ้านกาแฟกันแล้วกันจนเรียกกันติดปากเลยเนี่ยตรงนี้ว่าเนี่ยคือบ้านกาแฟ
แล้วมีการปรับปรุงต่อเติมเรื่อยมานะครับ สุดท้ายเนี่ยพอทางพันตำรวจจีรศักดิ์
ท่านก็เปลี่ยนมุมเปลี่ยนที่ทำงานอะไรต่างนานาแล้วก็ท่านก็เกษียณไปนะครับ
จนก็ผ่านไปตามยุคสมัยจนมาถึงนี่แหละครับอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยมาเป็นภูมิกับการสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ย
ก็ย้ายชุดปราบปรามยาเสพติดศูนย์ห้าลงมาอยู่ที่บ้านกาแฟ แล้วก็ใช้เป็นสถานที่ทำงานในการทำคดียาเสพติดต่าง
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิปนั่นแหละเอาผู้ต้องหาก็คือ คุณมาวินมาสอบมาเค้น แล้วก็ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
ตำรวจที่นำคลิปนี้มาเปิดเผยคลิปต้นเรื่องเนี่ยค่ะ โอ้โห ครับ
จมน้ำตายไปแล้ว คนก็ตกใจแล้วก็แชร์ข่าวนี้กันใหญ่เลย อืม
เพราะว่าเป็นห่วงไงคะเป็นห่วงคนที่เปิดเผยคลิปคลิปนี้
สุดท้ายแล้วมันเป็นข่าวปลอมนะคะมันเป็นเฟคนิวส์นะคะ
และมีตำรวจที่ถูกนำภาพไปประกอบเนื้อข่าวอะค่ะ ครับ
เขาออกมาเปิดเผยตัวว่าตัวเป็นเป็นมาแล้วครับ อ่า
สิบตำรวจรีกิติศักดิ์บรรณารักษ์น้องเก๋า
เอาภาพเขาไปสร้างข่าวปลอมว่าเป็นหมวดยิ้ม
เอาไปคาดตาดำเมื่อสักครู่เนี้ย แล้วบอกว่าหมวดยิ้มเนี่ย
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดคลิปผู้กำกับโจ้เนี่ย
มาเปิดเผยอืมเอาไปให้ทนายจนเป็นข่าวครับ
เขาบอกว่าไม่ใช่นะคะไปแจ้งความแล้วที่สอนอหัวหมากนะคะ
เขาไม่เกี่ยวค่ะเอาภาพเขาไปใช้ครับ
แล้วก็เป็นข่าวปลอมด้วยนะคะในเฟซบุ๊คส่วนตัวของสิบตำรวจรีกิติศักดิ
ก็เลยโพสต์ภาพตอนไปแจ้งความด้วยค่ะบอกผมไม่ได้ชื่อยิ้ม
ฝากแชร์หน่อยว่ามันเป็นข่าวปลอมวันนี้เราได้คุยกับสิบตำรวจรีกิติศักดิ์
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยเพราะว่าเขาฝากบอกเรื่องของการเสพข่าวอะค่ะ

ตามเฟคนิวหรือข่าวปลอมนะครับ
ที่แอบอ้างว่าผมนะครับเป็นหมวดยิ้มหรือหมวดทศพรนะครับ
แล้วก็เอาภาพผมไปใช้นะครับว่าผมเสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ
เนื่องจากปล่อยคลิปให้ภูมิกับโจ้อันนี้คือไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
เป็นข่าวปลอมนะครับแล้ววันนี้ผมได้ไปดำเนินคดีนะครับ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สนหัวหมากนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่เสพข่าวนะครับ
ให้เสพอย่างมีสติด้วยนะครับรู้แหล่งที่มาของข่าวนะครับ
รู้จักวิธีการสังเกตตำรวจนะครับถ้าบอกว่าหมวดหมวดต้องมีดาวบนบ่านะครับ
แต่นี่ไม่มีดาวนะครับมันจะมีบ้างอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็แสดงว่าสิบตำรวจตีนะครับเป็นชั้นประทวนนะครับผม
ก็ให้สังเกตดูให้ดีนะครับผมยังก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ผมที่ให้โอกาสผมได้มาแก้ข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ

ขอบคุณที่ให้ได้แก้ข่าวและร้องเพลงแต่งเพลงเอง
เล่นกีต้าด้วย แต่งเพลงร้องเพลงให้กับไทยรัฐทีวี
ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้อธิบายข่าวปลอมนี้ ครับ
ช่องสามสิบสอง ไทยรัฐทีวี ช่องนี้มีสิ่งดีดี อยากได้สาระดีดี กดมาที่ช่องสามสิบสอง
คุณข่าวเที่ยงที่ให้โอกาสผมร้อง
และอธิบายข่าวปลอมให้พี่น้องนั้นได้เข้าใจ
จะเสพข่าวไหน โปรดใช้หัวใจและมีสติ
ปัจจุบันข่าวปลอมมากมี วอนน้องพี่รู้แหล่งที่มา
จะเหม็นจะแชร์ข่าวไหน ต้องใช้หัวใจพิจารณา อยากรู้ความจริงกดมา ช่องสามสองไทยรัฐที
ค่ะคือจริงแล้วข่าวนี้เราแจ้งคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่ามันเป็นข่าวปลอมเป็นเฟคนิวส์
แต่วันนี้ที่มาเล่าอีกรอบนึงเพราะเนี่ยอยากให้ฟังเพลง คือสิบตรีกิติศักดิ์ท่านอยาก
จะขอบคุณมา ใช่อยากให้ฟังเพลง
คือประจำจริงเนี่ยประจำอยู่ที่บชนนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางนครสวรรค์เลยด้วย
มันก็เป็นอีกอารมณ์ข่าวตำรวจแต่งเพลงเล่นกีต้าขอบคุณ ไทยรัฐทีวีที่ตามข่าวนี้ให้